จากนั้นนะคุณผู้ชมพ่อแม่ญาติพี่น้องของทั้งสิบสามชีวิตเนี่ย
ก็รอคอยนั่นแหละว่าเมื่อไหร่ลูกจะออกมาครบทั้งสิบสามคน
แล้วก็อย่างเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
ก็เขาก็บอกนะคะบอกว่าณตอนนี้คือยังไม่ทราบหรอก
ว่าสี่คนแรกที่ออกมาเนี่ยไม่รู้ว่าใช่ลูกชายของตัวเองหรือเปล่า
ก็คงต้องรอให้ออกมาครบทั้งสิบสามคนก่อน
แล้วผู้ปกครองก็ยังให้ข้อมูลกับเราด้วยนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็มีการเชิญผู้ปกครองเข้าไปพูดคุย
ไปอธิบายถึงแผนการดำเนินการต่าง
รวมถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น
แล้วก็ให้ผู้ปกครองเซ็นยินยอมในแผนปฏิบัติการนั้น
ทีนี้พอเมื่อวานนี้พอพวกเรารู้ข่าวว่ามีสี่คนแรกในทีมหมูป่าเนี่ย

ผู้ปกครองบอกว่ามั่นใจแผนปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่มากยิ่งขึ้น
แล้วพอได้ฟังข่าวแบบนี้ก็เลยทำให้มีกำลังใจดีขึ้น
ดีใจสุดเลยบอกกับทีมข่าวบอกว่า
เมื่อคืนนี้นะไม่ได้นอนเลยรอตามข่าวตลอดเลยค่ะ

ยังมั่นใจในบุตรหลานของตัวเองด้วยนะครับ
ว่าต้องสามารถที่จะออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัยนะครับ
แล้วก็คุณยายของน้องไตตันนะครับ
คุณยายก็พูดถึงว่าความรู้สึกตอนนี้บอกว่า
โอ้โหดีใจมากทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
ก็ไหว้พระให้น้องไตตันนะครับ
ยายดีใจมากสวดมนต์ภาวนา
หลานไปติดถ้ำตั้งสิบกว่าวันแล้ว
ขอบคุณทุกคนทั้งผู้ว่าหน่วยซิลทั้งในและต่างประเทศ
รอคอยกันมานานมากเลยนะครับ
หลังจากออกมาจากถ้ำได้แล้วก็เป็นห่วงเรื่องของสุขภาพมาก

โดยเฉพาะเรื่องของดวงตาที่ยังไม่สู้แสงนะครับ
ขอให้หมอดูแลให้ดีให้แข็งแรงให้สมบูรณ์

มีสี่คนออกมาได้แล้วก็ดีใจที่สุดแล้วนะครับ

อยากทำปลาอบหน่อไม้ยัดไส้ไปให้หลานกิน
เพราะเป็นเมนูโปรดของหลานนั่นเองนะครับ

ทีนี้ไปดูคุณย่าของน้องดอมกันหน่อย

แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ช่วยทั้ง สิบสาม ชีวิต

ซึ่งคุณย่าของน้องดอมบอกว่าปกตินะ

ปั่นไปพม่าปั่นไปลาว
แต่ว่าทุกครั้งมีโค้ชเอกไปด้วย

ถ้าน้องดอมออกมานะจะสอนให้หลานเข้มแข็ง
แล้วก็รู้บุญคุณของคนทั้งประเทศไทย

เราจะตอบแทนพวกเขาอย่างไร

หรือว่าเด็กชายประจักษ์ก็พูดเหมือนกันนะครับ

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้บอกว่าชื่อใครออกมาบ้างนะครับ
คุณยายก็ภาวนาให้ออกมาด้วยความปลอดภัยทุกคนนั่นแหละ

คิดถึงหลานมากที่สุดในโลกแล้ว

ถ้าได้เจอนะยายจะกอดแล้วบอกว่า

ยายได้เตรียมเหรียญรางวัลที่หลานไปแข่งบอลมา
โน้ตเล่นบอลตั้งแต่ประถมนะ
แล้วก็ยังเล่นกีฬาอื่นอีกมากมาย
มีความฝ่ายฝันอยากเป็นนักฟุตบอล
เคยฝึกว่ายน้ำมาก่อนแต่ว่าไม่เคยฝึกดำน้ำนาน
ก็ห่วงสภาพร่างกายของหลานมาก

ขอให้ทำงานนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
อันนี้ก็เป็นญาติของน้อง

ก็หลั่งไหลมาจากทั่วทุกพื้นที่ของไทย

ที่ตลาดเทศบาลสองหนองบัว
ในเขตเทศบาลนครอุบล

ประชาชนเนี่ยนะคะพ่อค้าแม่ค้า
พอทราบการแถลงข่าวของผู้ว่า

ทุกคนเปิดทีวีรอเลย

เด็กเขาอยู่ในถ้ำสองอาทิตย์กว่าแล้ว
อย่างทางด้านแม่ค้าขายผลไม้

บอกว่าติดตามข่าวนี้มาตั้งแต่วันเสาร์

รู้ว่าสองกรกฎาคมเจอตัวน้อง

จนตอนนี้รู้สึกว่าทั้งสิบสามชีวิต

เป็นคนไทยด้วยกันก็อยากให้น้องปลอดภัย
แล้วก็บอกว่าเวลาที่ตามข่าว
แล้วได้ยินข่าวอะไรที่มันไม่ดีหรือว่าข่าวอันตรายต่างเนี่ยจิตใจก็หดหูตามไปด้วยนะคะ
ก็เลยขอขอให้ทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ก่อนเริ่มการแข่งขันก็มีนักฟุตบอลเยาวชนอายุ ห้าถึงสิบสอง ปีจำนวนกว่าร้อยคน
ก็มีการยืนไว้อะไรกันด้วยนะครับให้กับจ่าเอกสมานกุนันหรือว่าจ่าแซม
แล้วก็ยังส่งใจให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติงาน
รวมถึงขอให้ทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนออกมาได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็ทุกคนนั้นก็ยังส่งกำลังใจไปให้ครอบครัวจ่าแซม
บอกว่าจ่าแซมเป็นวีรบุรุษถ้ำหลวงด้วยนะครับ
ยังอยู่กันที่บุรีรำนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเลยไปหน่อยไปดูในตลาด

เฝ้ารอหน้าจอทีวีอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
จะติดตามข่าวสารภารกิจครั้งนี้
แล้วก็ทุกคนก็ภาวนารวมถึงส่งกำลังใจ
ขอให้เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จ
ทุกคนปลอดภัยอย่าให้เกิดปัญหา
อย่าให้เกิดอุปสรรคหรือว่าภัยธรรมชาติอะไร
ที่จะมาขัดขวางภารกิจในครั้งนี้

รวมถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ย
จะสามารถทำได้อย่างสำเร็จ
อกจากนี้ก็บอกว่าส่งกำลังใจอย่างเดียวไม่พอนะ
ส่งข้อความผ่านทั้งไลน์ผ่านทั้งเฟซบุ๊ก
อย่างไทยรัฐของเราก็มีไลน์หน้าจอ
ก็ส่งกันเข้ามารวมถึงคอมเมนต์ในเฟซบุ๊กด้วยนะคะ

นายมานพเหมฤดีกับนางทองเมียนเรืองรำ

บอกว่าติดตามข่าวนี้มาตลอดเลย
ทีมค้นหาไปเจอน้องเมื่อวันจันทร์ที่แล้วก็รู้สึกดีใจ
พอมาเมื่อวานมีการแถลงข่าว

แล้วก็ภาวนาขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยออกมาได้สำเร็จด้วยนะคะ

เอาใจช่วยค่ะจะดูจนกระทั่งกระทั่งเขาออกมานะคะ
เพราะว่าอยู่ที่นี่ก็อยู่ดึกอยู่แล้ว
ดูแต่ข่าวแล้วก็ทำของขายก็ดูข่าว
ดีใจมากค่ะเห็นเขาไปช่วยกัน
ค่ะในใจค่ะให้ได้ออกมาค่ะ
ใจที่อธิษฐานไว้นะให้เขาได้ออกมาได้คืนนี้
แต่ยังไงก็ไม่รู้เนอะเพราะว่าฝนก็ตกอุปสรรคมาก
แต่ในใจอยากให้ได้ออกมาวันนี้
แต่มาขายของเปิดแต่ข่าวดูหนังอะไรงดไว้หมดค่ะ

บรรยากาศของประชาชนตามบ้านเรือนต่าง

ติดตามข่าวสารการรายงานความคืบหน้า
การให้ความช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ซึ่งลุ้นกันนะฮะบอกว่าลุ้นกันมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนแล้วนะครับ
ยาวกันมา สิบห้า สิบหก วันนี้แหละครับเพื่อที่ให้การ
ช่วยเหลือทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำ

และเมื่อวานี้ดีใจมากครับที่ได้ทราบข่าว
เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเด็กออกมาได้แล้วสี่คน

ว่าทีมกู้ภัยจะช่วยทุกคนที่เหลือ
ออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
และขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนปฏิบัติหน้าที่
ได้อย่างปลอดภัยทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมไปดูที่ขอนแก่นกันบ้างนะคะ
ตลาดร่วมจิตที่เขตเทศบาลนครขอนแก่น

ชาวบ้านที่เขามากินข้าวอะไรกันมื้อเย็นเมื่อวานนี้นะ
นอกจากกินข้าวนี่ไม่มองจานก๋วยเตี๋ยวไม่มองจานข้าวเลยนะ

เพราะว่าทีวีหลายช่องก็ถ่ายทอดภารกิจครั้งนี้
อย่างไทยรัฐทีวีเองก็เป็นอีกหนึ่งสื่อที่เกาะติดนะคะ
ก็เขาเรียกว่าเป็นการเหมือนกับปรับผังรายการทั้งหมดเลย
ไทยรัฐทีวีของเราเพื่อให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันตลอด
ซึ่งทางด้านนายกิตติวิเชษฐพงศ์
อดีตอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ก็บอกว่าตั้งแต่รู้ข่าวเลย
ก็ติดตามข่าวสารมาตลอดส่งกำลังใจให้กับทีมงาน
จนมีการแถลงข่าวว่าจะนำคนแรกออกมาได้
น่าจะช่วงสามทุ่มเป็นการแถลงข่าวช่วงสายเมื่อวานนี้
ก็ดีใจแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไม่ต้องรอถึงสามทุ่ม
ก็สามารถที่จะนำตัวหมูตัวที่หนึ่ง
หรือว่าน้องคนแรกออกมาได้ตอนช่วงประมาณห้าโมงสี่สิบ
ก็บอกว่าติดตามข่าวสารมาแล้วก็ให้กำลังใจตลอดค่ะ
แล้วก็ขอให้ที่เหลือออกมาได้อย่างปลอดภัย
ส่วนนางพรพิษสวนอ่อนแม่ค้าในตลาดร่วมจิต
ก็บอกว่าเปิดไว้เลยช่อง สามสิบสอง เนี่ยเปิดแช่เอาไว้
เพราะว่าได้ติดตามข่าวสารตลอด
ดูข่าวไปร้องไห้ออกมาเลยนะ
เพราะว่าสงสารน้องแล้วพอรู้ว่าเจอน้องแล้วก็ร้องไห้อีก
เพราะว่าดีใจนะคะก็คิดว่าวันนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่น่าจะนำน้องออกมาได้
คาดว่าน่าจะใช้ระยะเวลา สาม วัน
แล้ววันสุดท้ายอาจจะเป็นโค้ช
อันนี้คือความคิดเห็นของแม่ค้านะคะ

ส่วนที่ตลาดโตโลโปตี้ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
นายไพโรธศิวะพรชัย กับนายมานิตสถาปนพิทักษ์กิจ
เจ้าของตลาดสั่งเลยเอาจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่มา

แล้วก็ต้องการให้คนที่มาซื้อของได้ทานอาหารไปด้วยซื้อของไปด้วย
แล้วก็ไม่พลาดข่าวสารรวมถึงลุ้นระทึกผ่านจอขนาดยักษ์
แล้วทุกคนพอรู้ข่าวเห็นเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบิน
เห็นรถพยาบาลมาเนี่ยดูสิท่าเขาแบบนี้เลยค่ะ
ปรบมือเฮลุกขึ้นปรบมือกันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงตรงนี้หน่อยนะคะ

เด็กทุกคนในถ้ำทั้งหมดสิบสามคนเนี่ย
เราหวังว่าต้องออกมาอย่างปลอดภัย
เพราะหลายคนตั้งความหวังไว้แล้วก็รอคอยไว้มานานแสนนาน
แม้กระทั่งอยู่แค่สิบกว่าวันเนี่ยมันเหมือนเป็นปีแล้วนะ
ที่เราเฝ้ากันมาแต่วันนี้ได้ข่าวดี
เราทุกคนที่อยู่ในที่นี้ก็ดีใจ
และหวังว่าทุกคน ออกมาโดยปลอดภัยนะครับ
แหมเราเห็นบรรยากาศนี่
ถ้าเกิดว่าเราไม่บอกหรือว่าไม่ปล่อยเสียงนี่นึกว่าเชียร์บอล
เพราะทุกคนแบบยืนขึ้นแล้วปรบมือให้ด้วยความดีใจ
หลังจากที่รับทราบข่าวว่าสี่หมูป่าออกมาจากถ้ำแล้วนะครับ